มากันที่ข่าวแรกนะคะต้องบอกเลยว่าต้านกระแสสังคมไม่ไหวจริงสำหรับพี่พจน์อานนท์นะคะ
กับกระแสที่นำสองแม่ลูกที่เคยมีข่าวดังอยู่นี้
สำหรับการปะทะฝีปากกับตำรวจก่อนหน้านี้
เอามาเล่นหนังค่ะน้องแล้วก็คุณแม่
ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทางด้านลบเยอะเลยทีเดียว
บอกว่าดูแล้วมันไม่เหมาะสมหรือเปล่า
จะทำให้วัยรุ่นเรียนแบบหรือเปล่านะคะ
นี่แหละค่ะสองแม่ลูกที่เคยอื้อเช้าอย่างหนักจากคลิปด่าตำรวจนะคะ
พศอานนท์เขานำมาร่วมแสดงเป็นหนึ่งนักแสดงในภาพยนตร์ของตัวเองค่ะ
ฉากที่ปรากฏก็เป็นฉากด่าพระสงฆ์
อย่างที่ได้เห็นคลิปกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ก็คือเป็นการล้อเลียนสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริงนั่นแหละ
วิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วว่าไม่เหมาะสมค่ะ
และก่อนหน้านี้เองผู้กำกับคนดังก็ออกมาแถลงข่าวยืนยันแล้ว
บอกว่าไม่คิดจะส่งเสริมคนผิด
แต่นี่คือการให้โอกาสในแบบพี่พศนะครับ
เพราะว่าทั้งคู่ทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูก
คู่นี้เขาเคยได้รับโทษตามกฎหมายไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ล่าสุดอย่างที่บอกไปว่าต้านกระแสสังคมไม่ไหว

พศบอกว่าตัดสินใจตัดฉากสองแม่ลูกนี้ออกจากหนัง
เพื่อป้องกันไม่ให้เยาวชนเรียนแบบ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าลองอ่านในสเตตัสของพี่พศดีเนี่ย

เพราะว่าพี่พศบอกว่าชี้แจงความจำเป็นไปยังสองแม่ลูก
บอกว่าสงสารคุณแม่ที่ถูกรุมต่อว่า

เจ้าตัวเชื่อว่าสักวันฟ้าคงเห็นว่าลูกแม่ไม่ผิด

เข้าใจจริงหรือเปล่าว่าสังคมต้องการอะไร
คือไม่ได้บอกว่าเขาไม่ได้ฆ่าคนตายซะหน่อย
ไม่ได้ผิดขนาดนั้นทุกคนเข้าใจ
แต่ที่ทุกคนกำลังเป็นห่วงกันอยู่นั่นก็คือพฤติกรรมการเรียนแบบนั่นเองนะคะ

ก็เดี๋ยวเรื่องราวก็น่าจะไปในทางที่ดีขึ้นนะคะคุณผู้ชม